ใช้ชีวิตเหมือนเดิมเป็นประจำตามปกติทุกวัน
แต่ไข้เนี่ยตอนตกเย็นนะไข้มันเริ่มแบบขึ้นขึ้นลง
คอแห้งเออกินยาดักไปพร้อมกับยานอนหลับ
ว่าตื่นมาจะดีขึ้นแต่ว่าเช้าวันต่อมากลับแสบคอ
แบจมูกทุกครั้งที่หายใจและกลืนน้ำลาย
ไข้ก็ยังคงขึ้นขึ้นลงแบบนี้อย่างต่อเนื่อง
เขาแสบคอทุกครั้งที่กลืนน้ำลายนะครับ

หลังจากใส่แล้วอาการแสบจมูกหายไปเป็นปริดทิ้งเลย

หลังใส่แมสทุกอย่างดีขึ้น
แต่ว่าจนถึงคืนวันก่อนที่เริ่มเขาคัดจมูกเนี่ย
จามไปสักตั้งแต่ประมาณสักสองทุ่ม มิ้นเขาจามไปสองทุ่มถึงตีสี่อะ กี่ชั่วโมงแปดชั่วโมงใช่ไหม เขาจามสองทุ่มถึงตีสี่พอตื่นมาจะออกไป แปดชั่วโมงคุณผู้ชม แปดชั่วโมงค่ะ
เป็นครั้งแรกที่เขาบอกว่าไม่เคยเกิดขึ้นกับตัวเขาเลย

จามออกมาแล้วมีเลือดปนออกมามากขนาดนี้

เขาบอกว่ามันเป็นหวัดที่มาจากฝุ่นหรือเปล่า

หรืออาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้
เขาก็เลยโพสต์เพื่อเตือนทุกคนว่า
ฝุ่นมันไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วนะ
โพสต์ออกมาขนาดนี้คือภาพที่โพสต์ออกมาคุณผู้ชมเป็นรูปมือของเขา
แล้วก็มีเลือดกองเลือดอยู่ในมือค่ะ
โพสต์ไปเป็นยังไงล่ะเขาเอามือไปป้องไงใช่ไหม
พอโพสต์ไปไม่นานเรื่องราวนี้ถูกแชร์ออกไป
ครั้งมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเกือบ ห้าพัน ข้อความ
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าให้ผู้ชายคนนี้รีบไปหาหมอซะ
ไปตรวจเช็คร่างกายเพราะว่าอาจจะมีโรคประจำตัวอื่นแทรกซ้อนก็ได้
ขณะที่บางส่วนก็ตกใจว่าฝุ่นเล็กแค่นี้
มันเป็นมหันตภัยร้ายแรงขนาดนี้ได้เลยเหรอ
มันทำให้คนจามเป็นเลือดได้เลยเหรอ
ทั้งนี้เนี่ยตามคำแนะนำของหมอนะฮะบอกว่าคนกรุงเทพ
ถ้ามีอาการแสบตาแสบคอคันผิวหนังไอหรือหายใจติดขัด

ว่าการไอเป็นเลือดเนี่ยอาจจะเกิด
จากการไอต่อเนื่องแปดชั่วโมงจนเส้นเลือดฝอยแตกได้
เหมือนกันแต่ก็ต้องดูไงคะว่าสาเหตุที่ทำให้เขาไอยาวขนาดนี้

แต่ฝุ่นทำให้เขาไอนานจนทำให้เส้นเลือดฝอยในคอแตก

ทุ่มถึงตีสี่นานมากไปทั้งคืนทีเดียว